กลับมาชมเล่าเส้นเป็นเรื่องกันต่อ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านมีเส้นบายแม่สายที่นำสูตรก๋วยเตี๋ยวบนดอยตุงมาแปลงร่างใหม่ให้ดูเป็นสากลมากขึ้น ซึ่งเมนูก๋วยเตี๋ยวที่นี่โดดเด่นด้วยพริกดอยตุงหรือชาวแม่สายเรียกว่าพริกแห้งสวน เป็นพันธุ์ที่ชาวเขาบนดอยนิยมปลูกกันค่ะ โดยลักษณะของพริกชนิดนี้มีเม็ดที่โตกว่าพริกขี้หนูทั่วไป กลิ่นก็จะ
งและฉุนเป็นพิเศษ แล้วเดี๋ยวเราจะได้รู้กันสักทีว่าก๋วยเตี๋ยวสูตรต้นตำรับซอสเผ็ดจากดอยตุงที่พี่น็อตจะได้ทานนี้เนี่ย รสชาติจะเป็นยังไง ไปชิมพร้อมกันค่ะ เอาละครับพร้อมมาชิมแล้วนะครับวันนี้มีด้วยกันสามเมนู ซึ่งเป็นเมนูพื้นเมืองของทางภาคเหนือด้วย เราจะเริ่มจากเมนูนี้ก่อนเลยครับมันชื่อเมนูอะไรครับ ใช่ครับผมใช่ครับ เส้นเกาหลีนะครับ
สหมูต้นตำรับแล้วก็มีหมูชาบูเป็นท็อปปิ้งอยู่ข้างบนนะครับผมชื่อมันยาวไปนิดนึงนะ ครับ ครับ ครับ ครับผม ครับใช่ครับ ใช่ครับ เส้น เกาหลี หมูต้นตำรับ กับหมูชาบูนะครับ ผมแล้วก็เราก็มีผักดองผักดองด้วย ตรงนี้มีกระเทียมดองด้วยเหรอ เออไอจุดเด่นที่ว่าคือตัวน้ำพริกตัวนี้ใช่ไหม มันคืออะไรมันใส่อะไรอยู่ในนี้บ้างครับใช่ครับผมจริงๆตัวน้ำพริกเนี่ยเราจะใส่ส่วนของหมูสามชั้นนะครับแล้วก็จะมีส่วนของเอ่อมันหมูนะครับแล้วก็ จะมีส่วนของซอสพริก ครับผม อืม

ตัวพริกตัวเนี้ยตัวซอสหมูสูตรพิเศษเนี่ยมันก็คล้ายๆกับน้ำพริกอ่องไหม อ๋อรสชาติไม่เหมือนเลย หน้าตามันคล้ายๆมากเลยนะ ไม่เหมือนครับผม ไม่เหมือนเลยครับ คล้ายๆครับผมแต่ต้องลองชิมดูครับแล้วบอกผมแล้วกันว่ารสชาติเป็นยังไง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

ซอสน้ำใสก็คือว่าน้ำมันใสครับก็เลยเรียกว่าน้ำใสเนี่ย
เส้นนี้ก็คือเส้นแบบเกาหลีใช่ครับอ่า

อันนี้ก็จะแบบหอมน้ำต้มกระดูกนะ
แล้วก็มีความหอมของหอมเชียวอยู่ด้วยใช่

สำหรับเด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะสำหรับคนไม่ชอบทานรสจัด

ตัวสุดท้ายนะครับที่อยากจะนำเสนออันนี้ก็จะเป็นเมนูตามมาที่หลังเหมือนกัน
คือว่าตัวผมเองตัวน้องเนี่ยชอบทานอาหารญี่ปุ่นนะครับ
ก็เลยว่าคุณแม่เขาก็เลยจะเอาผงกะหรี่ของญี่ปุ่นเนี่ย
มาผสมกับตัวส่วนของพริกของดอยตุง นะครับ

แต่ก็จะเผ็ดสไตล์ญี่ปุ่นมันก็จะไม่จัดจ้านเหมือนของทางบ้านเรานะครับ
เราก็เลยจะเอาส่วนของพริกของดอยตุงเนี่ยมาใส่
เพิ่มความจัดจ้านเพิ่มความแซ่บเข้าไป
อันนี้ก็เป็นการเขาเรียกผสมผสานที่ลงตัวเหมือนกันนะ
ความหอมของผงกะหรี่ของญี่ปุ่นเนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
รวมกับความเผ็ดของไทยเนี่ยผสมผสานลงกัน
มันก็จะช่วยแก้ในเรื่องของความเลี่ยงได้ด้วยนะครับ
ลองชิมดูดีกว่า อันนี้ก็แปลกดีเว้ย สามเมนูแปลกๆของทางร้าน ลองชิมดูเลย
แต่รสชาติไม่แปลกนะรสชาติโอเคเลย ไม่น่าเชื่อ
มันหอม ผงกะหรี่นะตั้งแต่คำแรกที่ทานเข้าไปแล้วมันจะตามมาด้วยความ
แต่มีความเผ็ดแบบอบอวนอยู่ในปากแต่อีกสำคัญหนึ่งคือมันมีความหวานของอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ไม่น่าเชื่อนะหมอฟันจะมาทำเมนูอะไรแบบนี้
ใช่เพราะผมก็เดินทางมาทั่วประเทศแล้วยังไม่เคยเจอเมนูแบบนี้เลย
แต่การผสมผสานที่ลงตัวแบบนี้ยังไม่เคยเจอเลย

กี่เดือนกี่ปีประมาณสองเดือนครับ

ก็เพิ่งเปิดนะครับเราก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับ ครับ อืม
แล้วเราต้องอธิบายลูกค้าเยอะมากสำหรับเมนูอาหารของเรา

มันเป็นการผสมผสานหลายอย่างร่วมกัน
มันอธิบายเป็นคำพูดออกมา

คือมันดูแต่ละอย่างวัตถุดิบเนี่ยมันไม่น่าจะเข้ากันได้ครับ

เพราะเส้นเกาหลีลักษณะมันคล้ายกับขนมจีน

ซึ่งมันก็ลงตัวต้องลองมาทานด้วยตัวเองเลยนะ
แล้วอย่างเส้นเกาหลีเนี่ยมันลวกเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวบ้านเราไหม

เส้นเกาหลีเนี่ยเวลาเราลวกเนี่ยเราจะลวกในน้ำซุปพิเศษ
ก็คือซุปซี่โครงหมูที่เราใช้ในน้ำใสอะครับ
ซึ่งมันจะให้เส้นเกาหลีเนี่ยมีความนุ่มและมีรสชาติ
มันจะไม่ใช่เป็นเส้นเกาหลีแบบจืดๆอย่างที่ที่เรา
ก็คือจะดูดซึมน้ำซุปของต้มกระดูกลงไปด้วยใช่ไหม
แล้วมันลวกนานไหมกว่ามันจะนุ่มอย่างนี้

ความสำคัญคือตัวน้ำซุป ใช่ครับผม

อย่างนี้ก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ราคามันเริ่มต้นเท่าไหร่เนี่ย
จริงๆราคาเนี่ยมันอาจจะฟังดู

ผมมั่นใจเลยว่าทานชามเดียวขนาดตัวผม
ตัวพี่น็อตเนี่ยเป็นคนตัวใหญ่เนอะ อิ่มแน่นอน

ไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นเนื้อเอ็นเนื้อหรือปลาต่างๆเข้าไปนะครับ
ราคาก็จะตามท็อปปิ้งขึ้นไปนะครับ

มันจะแอดอะไรเพิ่มไปได้ขนาดนั้น

กี่บาท โหก็มีเซ็ตถึงสามร้อยเลยครับ
เต็มเหนียวเลย ใส่ทุกอย่างเลยแล้วเขากินหมดไหมเต็มเหนียว เลยครับผมใส่ทุกอย่างเลยครับ

แล้วตอนนี้เราแบ่งหน้าที่ยังไงระหว่างร้านก๋วยเตี๋ยวกับการเป็นหมอฟัน
การเป็นหมอฟันเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะดูแลเรื่องการจัดการบริหารของร้านหมอฟันนะครับ
ก็คือจะมีในในส่วนของร้านทำฟันเนี่ยเราจะมีอยู่สองสาขาด้วยกัน
เหมือนที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะครับ
ก็คือว่าจะมีการหมุนเวียนของหมอมีแบ่งหมุนเวียนของผู้ช่วยอย่างนี้ครับ
ก็คือจัดการทำ marketing ในส่วนของ

ใช่ครับก็คือก็แบ่งเวลากันไปนะครับ

จะได้ดูแลได้อย่างทั่วถึงนะครับผม
ฮะอยากจะมาลองชิมก๋วยเตี๋ยวแปลกนะครับ
ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างทางภาคเหนือ
กับอะไรหลากหลายที่มันลงตัวกันเหลือเกินนะครับ

ก็เดินทางไม่ยากครับผมเรามีอยู่สองสาขาด้วยกันนะครับ

ด้านซ้ายมือจะเห็นเป็นตึกคำฟันนะครับ
แล้วก็ข้างล่างจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวมีเส้นใบแม่สายครับ

จะอยู่ที่บางนาตราดกิโลเมตรที่สองนะครับ

ตรงนั้นรู้แล้วแต่ยังไม่เคยแวะไป

ที่ศรีนครินทร์เราจะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มครับ
ที่บางนาเราจะเปิด สิบ โมงถึง สอง ทุ่มครับ

มีกิจกรรมดีมาฝากกันเช่นเคยค่ะ
แล้วร่วมโหวตเมนูเส้นโดนใจจากร้านมีเส้นบายแม่สาย
ระหว่างเมนูเส้นเกาหลีซอสต้นตำรับหมู

และเส้นสดซอสซี่โครงหมูน้ำใสชามไหน
เป็นเมนูเส้นที่คุณชื่นชอบที่สุดพร้อมเหตุผล
เหตุผลของใครถูกใจทีมงานเล่าเส้นเป็นเรื่องมากที่สุด
รับ gift voucher ไปรับประทานเมนูซอสต้นตำรับหมูมูลค่า
บาทฟรีจำนวน สิบ รางวัลค่ะ
ร่วมกิจกรรมนี้ได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ แปด กันยายน พศ
ถึงวันจันทร์ที่ สิบ กันยายน พศ
ประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับการคัดเลือกบน Facebook
เล่าเส้นเป็นเรื่องวันพุธที่ สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
ช่วงหน้าเราจะกลับมาโป้งชึ่งไปกับก๋วยเตี๋ยวรถตู้ในตำนาน
ที่เด็ดทั้งลีลาพ่อค้าเด็ดทั้งเมนูอดใจรอครู่เดียวค่ะ
อ๋อปกตินะครับถ้าจะไปไหนก็ต้องใส่รถสไลด์ไปครับ

ใช้งานได้จริงวิ่งได้ไกล แอร์เย็นเพลงเพราะรับส่งลูกเต้าได้

นั่นไงกะแล้วว่าน้ำมันหมดไม่มีตังค์เติมน้ำมัน
ยังนะครับ เอายังอ้าวไม่เห็นกระเด็นเลย